แล้วนะคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ย
นับจากนี้ไปวันนี้วันที่สิบแปดใช่ไหมฮะยี่สิบสอง

จะมีการแถลงปิดคดีซึ่งไม่รู้จะเลื่อนไปอีกหรือเปล่า ครับ
เพราะยังรอคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์อยู่เลย
เพราะว่ามีหลักฐานเด็ดเลยที่จะทำให้คดีนี้ล้ม
แต่ทีนี้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยรูปรูปหนึ่ง
เป็นรูปของคนที่เขาบอกว่าเหมือนคุณแตงโม
เนี่ยใส่ชุดใส่ชุดเหมือนเป็นชุดว่ายน้ำในวันนั้นเลยอะ
แล้วก็มีผ้าลูกไม้ผูกเอวแบบนี้ฮะ
พอเปิดเผยมาแบบนี้ ก็เป็นที่ตั้งคำถามว่า
ใช่จริงหรือเปล่าใช่คุณแตงโมจริงหรือเปล่าเนี่ย
ส่วนใหญ่อยากให้ตรวจสอบว่าเรื่องนี้ภาพนี้เป็นภาพจริงไหม
ถ้าเป็นจริงเนี่ยมาจากมือถือใคร
แต่ถ้าหากยังไม่ได้ตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่า
ถ้ามันไม่ใช่ภาพจริงแล้วคนที่ปล่อยรูปนี้ออกมา
ทำไปเพื่ออะไรแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่า
คนก็ตั้งข้อสังเกตครับคุณผู้ชมว่าลายจุดที่กระโปรงสีขาว
มันดูขนาดไม่เท่ากันกับคุณตังโมที่ใส่ก่อนอันนี้
ตอนที่อยู่บนเรือนะฮะ แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตคือภาพขวาเนี่ย
เบลอไว้เบลอไว้เพราะอะไรเพราะมันจะเห็นผ้าอนามัยเนี่ยมัน
มันแลบออกมา แลบออกมาฮะ คนก็บอกว่าเฮ้ยจริงเหรอ
เป็นคุณแตงโมจะใส่ชุดแบบนี้แล้วมีผ้าอนามัยแลบออกมาแบบนี้จริงเหรอ
เรื่องนี้ครับทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของคุณแม่พนิดา
คุณแม่ของคุณแตงโมให้ความเห็นแบบนี้ว่าทนายเดชาเห็นรูปแล้วนะ
แต่ยังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นภาพจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องให้ตำรวจแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่าเป็นภาพจริงหรือมีการตัดต่อแต่งภาพ
ส่วนการที่มีการแชร์ภาพนี้ออกมาในช่วงใกล้ปิดคดี
น่าจะเป็นการยืนยันสิ่งที่คนบนเรือบอกว่ามีการนั่งฉี่ท้ายเรือเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ครับ
ทำไมล่ะทำไมแบบทำไมทนายเดชาคิดแบบนั้น
ทนายเดชาบอกว่าไอ้ภาพนี้ มันจะ ทำให้เห็นว่า พฤติกรรมของคุณตังโมก็ไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่หรอก
หากว่าจะมีการปัสสาวะเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้อะลองฟังทนายเดชาหน่อยครับ
ค่ะ เท่าที่ดูดูแล้วเนี่ยเขาจะพยายาม
เผยแพร่ออกมาเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่คนมาเรียยืนยันนะครับว่ามีการนั่งฉี่ท้ายเรือเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้
ไม่ใช่เรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล เพราะสามารถที่จะแหวกแล้วก็สามารถปัสสาวะได้ เท่าที่ดูนะ น่าจะมีประเด็นเดียว แค่นั้นนะครับ
แล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องพฤติกรรมของแตงโมอาจจะไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นดูขนาดแต่งกายอะไรขนาดยังแต่งกายไม่เรียบร้อยนะมีแผ่นแคฟรี ลอดออกมาจากกางเกงชั้นในหรือชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะไปนั่งยองๆฉี่ก็ น่าจะเป็นไปได้
ทนายเดชาบอกอีกนะครับว่าภาพนี้คงไม่มีผลต่อรูปคดีเท่าไหร่นัก เพราะพนักงานสอบสวนเนี่ยสรุปสำนวนใกล้จบแล้วสรุปว่ามีการประมาทเป็นการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายฉะนั้นเรื่องการแต่งกายจะใส่ชุดอะไรมันไม่ใช่ประเด็นหลักครับทนายเดชาบอก อ่า
เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องของคดีคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ผมได้เห็นภาพนี้แบบไม่เบลอนะครับคือจะเห็นเลยว่ามีขออภัยนะฮะเป็นผ้านามัยแบบบาร์แล้วมีปีกเนี่ยนะฮะอยู่ด้วยผมถามปุ้ยหน่อยถามน้องดีกว่าขออภัยนะปุ้ยถ้าปุ้ยเป็นผู้หญิงปุ้ยใส่ชุดแบบนี้จะเป็นบอดี้สุดแล้วจะเป็นชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้เขาจะใส่ผ้า

ก็ดูไม่ดีจริงๆอย่างที่ปุ้ยบอกกันแหละ เออ เออ คนหนึ่งที่ไม่เชื่อว่านี่เป็นคุณตังโมก็คือคุณแม่คุณตังโมนั่นแหละ คุณแม่พนิดาท่านก็ไม่เชื่อเหมือนกันคุณผู้ชมฮะท่านก็บอกเฮ้ยภาพนี้ไม่น่าใช่แตงโมนะแขนก็ดูล่ำเกินไปข้อศอกก็ดำขออภัยนะข้อศอกก็ดำด้วยดูรูปร่าง ค่ะ
ดูใหญ่กว่าแตงโม แม่เองคิดว่าเป็นภาพถ่ายเลียนแบบหรือว่าเมคขึ้นมา แม่อยากถามคนที่ทำขึ้นมาว่าทำ
ไปทำไมทำเอามันหรือว่าอยากเรียกรับเงินหรือเปล่า ถ้าใช่นะขอให้หยุดทำไม่อย่างนั้นแม่แจ้งความเอาผิดให้
ติดคุกได้เลยนะ ภาพหันหลังเนี่ยนะ ใครก็เมคได้ เอาเอา common sense หน่อยนะ เมคได้ ล่ำบึกเลยน้องโมไม่ได้เป็นคนล่ำบึกน้องโมตัวบางแล้วไม่มีกล้ามอย่างนั้น แขนเขาก็เรียวๆเล็กๆ นี่มันแขนก็ย่นหนาอึกทั้งซ้ายและขวา ไม่ใช่ ครับ อืม อืม ครับ

คุณแม่จะยังไงก็แล้วแต่นะแต่เราเห็นมาตลอดว่าคุณแม่เป็นคนที่โมโหก็พูดจาสุภาพแต่วันนี้ขึ้นมันเลยนะ
ให้ไปถามมันหน่อยว่าทำเพื่ออะไรจะเอาเงินเหรอแม่โกรธมาก
แต่คุณผู้ชมฮะ นะฮะน้องปุ้ยน้องดอมครับ ภาพขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ที่บอกข้อศอกดำล่ำไปหน่อยเนี่ย
คุณแซนวิสาพัฒน์ บอกว่าเป็นรูปคุณแตงโมจริง

ของนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือว่าแซนผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
ที่สพเมืองนนทบุรีเพื่อรายงานตัวตามข้อกำหนดเงื่อนไขการประกันตัวครั้งที่สอง
โดยเธอทักทายนักข่าวตามปกติ
แซนเข้าไปรายงานตัวกับตำรวจประมาณสิบนาที
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

แซนยอมรับว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพคุณแตงโมจริงฮะ
แล้วเธอนี่แหละเป็นคนถ่ายเองเพราะเห็นว่าสวยดี

และภาพนี้ส่งให้กับตำรวจแล้วก็เพื่อนทุกคนแล้ว
ส่วนที่โซเชียลมีเดียตั้งคำถามว่า
ดังกล่าวจะสามารถนั่งปัสสาวะท้ายเรือได้

บอกว่ากลับไปถามคนที่บอกว่าปัสสาวะไม่ได้สิ

ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
แจ้งความที่กองปราบปรามระบุว่าแซนเบิกความเท็จ

ซึ่งเป็นเหตุผลให้การแถลงปิดคดีต้องเลื่อนออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนั้น
คุณแซนบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรนะฮะ

สัมภาษณ์แซ่บทั้งนั้นรวมทั้งเมื่อวานนี้ด้วย

ไม่กังวลใจเลยค่ะแต่อยากทราบว่า
เพื่ออะไรคะว่างเหรอคะ

เพราะในเมื่อให้การตามจริงทุกอย่างแล้วก็พยาหลักฐานก็พร้อม

ทำให้ทุกคนบนเรือต้องลำบากอย่างนี้ต่อไปได้อะไรขึ้นมา
อยากฝากอะไรไปถึงพี่เขาไหมคะ

ตอนนั้นทำไมถึงถ่ายรูปนี้ไว้คะ

เรายังคงยืนยันไหมคะสำหรับชุดที่ใส่ตอนนี้
ต้องถามคนที่เขาบอกว่าฉี่ไม่ได้ดีกว่าเนอะ

อยากจะถามคุณอัจฉริยะโคนันจริงเลย

เหมือนไหมใช่ไหมใช่คุณแตงโมไหม

บอกว่าวันที่ยี่สิบบ่ายโมงครึ่ง

เดี๋ยวจะเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
มาให้ดูว่ามีขบวนการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา

ทั้งจากคนบนเรือคนมีสี
ไลน์ต่อนะคะ ยี่สิบเอ็ด เมษายน อ่า
จะไปแจ้งความดำเนินคดีตามประมวลกฎหมาย

กับพนักงานสอบสวนทั้งกองบัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งที่รับผิดชอบคดีนี้

คุณทำหลักฐานเท็จขึ้นมา

แต่เห็นบอกว่าจะเอามาเปิดเนี่ยคือเปิดกับสื่อ
นะใช่ยังไม่ใช่เอาไปให้ตำรวจนะ ใช่ค่ะ เอาสิ่งที่เมื่อกี้แซนยืนยันนะ
เมื่อกี้พูดใส่ไมค์นักข่าวออกทีวีด้วย
บอกว่าเป็นคุณแตงโมและเธอเป็นคนถ่าย
ทดไว้ในใจก่อนนะเดี๋ยวรอยี่สิบนะทดไว้ในใจก่อน
อยากรู้อีกอย่างหนึ่งพอคุณแซนยืนยันว่าเธอถ่ายเอง
เอาแล้วคุณแม่พนิดา คุณแม่จะว่าไง
คุณแม่ตอนแรกบอกไม่เชื่อนี่ไม่ใช่ลูกสาวตนเอง
ต้องกลับไปถามแม่อีกรอบนึงละมั้งอย่างนี้

เธอบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยยังมีคนส่งข้อความมาด่าเธอในอินบ็อกซ์ทุกวัน
อยากจะบอกคนเหล่านี้ว่าให้หยุดการกระทำนี้เถอะ
ผู้สื่อข่าวถามแล้วจะฟ้องเขาไหมล่ะนะ

คนเหล่านี้อาจจะได้รับข้อมูลจากสื่อด้านเดียว
ตัวเองก็ไม่ได้โกรธอะไร
แต่คำด่าบางอย่างมันแรงมากไม่สามารถจะมาพูดตรงนี้ได้นะครับ
แซนยังกล่าวทิ้งท้ายว่าถึงอย่างไรความจริงก็คือความจริง
คดีไหนที่มันมีคำพูดนี้มันสนุกทุกคดีเลยนะ

ความจริงก็คือความจริงเนี่ยนะฮะ
แซนบอกคุณยังไม่รู้ความจริงแล้วด่ากันขนาดนี้มันถูกเหรอ
เป็นคำถามปิดท้ายจากแซน